ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
จากนี้เป็นต้นไปภายในสามเดือน จะดำเนินคดี
ทุกอย่างไม่ว่าจะเกี่ยวกับรถไม่ว่าเกี่ยวพลขับ
เรื่องรถเรื่องใบรถที่ไม่ได้มาตรฐาน รถตู้ที่
นั่งเกินแผนการบรรทุก เบียดเสียดยัดเยียด
นะสองก็คือรถรถทั้งหมดโดยสารประจำทางทั้งหมด รถที่บริการ
หมดเนี่ยจะต้องมีสมุดประจำรถ นะลงชื่อการขับ ทุกเส้นทางคนละขับชื่ออะไร
ขับเวลาเท่าไหร่แล้วสายแล้วด่านตรวจทุกด่านตรวจทั้งหมด ถ้าขับเกินเวลาก็
ยึดรถเอาคนลงหารถใหม่หาคนขับใหม่ ผมจะใช้มาตรการนี้เข้มงวดในช่วง
เดือนนี้ก่อนที่จะถึงวันหยุดสงกรานต์ครั้งต่อไปอย่าโวยวายนะ ถ้าทุก
คนต้องการความปลอดภัยก็ต้องร่วมมือกับผม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแนวคิด
ที่ออกมาจากนายกรัฐมนตรีนั้นก็คงต้องพยายามทำให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ
เพราะว่านายกสั่งลงมาแล้วคนที่รับลูกเนี่ยนะคะ
ระยะเร่งด่วนต้องเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลาสามเดือน
ก็คือผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกนะคะ
พอรับลูกเสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้หลายเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดขึ้นได้จริง
และนอกเหนือจากที่บอกว่าระยะเร่งด่วนสามเดือน
เพื่อรองรับนะคะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ
ในช่วงของสงกรานแล้วเนี่ยยังมีแนวคิดที่บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยรถตู้เนี่ยนะคะจะถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นรถมินิบัส
ในการวิ่งแทนตามแผนของกรมการขนส่งทางบกอยู่แล้วด้วย

แต่ว่าล่าสุดก็อาจจะเป็นเพราะว่าข่าวที่มันออกมาแล้วค่ะ
ถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่ในช่วงต้นปีนะคะ
เลยทำให้บอกว่าระยะแรกต้องเร่งแผนให้เร็วกว่าเดิม
รองอธิบดีกรมเป็นคนพูดนะคะ
ในช่วงระยะแรกก็คือว่ากลางปีนี้

วันนี้หนึ่งคนค่ะ ที่จะมาคุยกันกับเรา

จะรู้ว่าทำไมเราถึงเชิญคนนี้มา
แต่ถ้าสมมุติเอาตามข่าวกระแสหลักอย่างเดียว

เอาอย่างนี้ค่ะคืออดีตเนี่ยคือเป็นเจ้าของวินรถตู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้ววินรถตู้ที่พี่คนนี้เคยทำอยู่เนี่ย
ก็อยู่ตะเข็บพอดีนะคะกรุงเทพสมุทรปราการ
คือวินรถตู้ต่อห้าสิบเอ็ดซีคอนปากน้ำนะคะ
แต่ตอนนี้เลิกทำแล้วเลิกทำไปประมาณสักสิบกว่าปี
แต่ที่เชิญมาเพราะว่าตอนนี้ไปอยู่หนองบัวลำพูนะคะ
ไปร่ำรวยอยู่ที่นู่นแต่สิ่งที่ยังพูดอยู่
ยังพูดเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องรถตู้ล่าสุดก็พูดด้วย
เดือนเนี่ยทำได้หรือไม่ถามจากคุณเกรียงไกรไทยอ่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พี่เกรงไกรนี่เราเราจะพี่จะพูดภาษากลางหรือจะให้จอมขวัญว่าวอีสานคะ
เอาตามสบายเลยแต่ว่าถ้าสมมุติอันไหน
จะได้เข้าใจให้ตรงกันนะ ค่ะ ได้ครับ

จริงแล้วทำคลิปในพื้นที่โซเชียลมีเดียของตัวเองมาหลายคลิปแล้ว ครับ
ใช่ไหมคะแต่คนอาจจะเห็นช่วงหลังที่ไปกับกระแสข่าว

คัดค้านการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้องครับ
แล้วก็มาล่าสุดก็เพิ่งจะพูดเรื่องรถตู้ด้วย แม่นครับ
ที่พูดเรื่องรถตู้เนี่ยพูดเพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
ตอนปีใหม่ครั้งใหญ่หรือว่าพูดหลังจากที่นายกมาสั่งว่า

ระหว่างที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ที่ท่านนายกเพิ่นได
มีบัญชาว่าสามเดือนต้องเฮ็ดให้เรียบร้อย
ก่อนอื่นได้ต้องเข้าใจบริบทของรถตู้ก่อน
รถตู้เนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านเด้

คำว่ากิจการคือรถตู้คันหนึ่งก็เป็นสามารถก็
ทำมาหากินได้ ก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินโดยสุจริตพร้อม แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ค่ะ อ่า
ที่เป็นข่าวข่าวดัง อันนั้นตัวนั้นมันเป็นการ
เหตุมากกว่าครับ เรื่องของที่รถระเบิด อ่าแต่ว่าเอ่อดิฉัน

ลองแย้งดูนะคะว่าจริงแล้วถ้าเราจะบอกว่าอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ย

แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปโดยสถิติแล้วรถตู้เป็นยานพานะที่มีอุบัติเหตุสูงที่สุด
ชนิดหนึ่งเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล
คำคำว่าสูงที่สุดรถตู้เนี่ยเขาต้องมาเบิ่งว่า
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากไสเกิดจากคนขับ

ทุกคนไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่ามันเป็นเกิดเหตุสุดวิสัย
ที่ยิบเอาประวัติศาสตร์ยิบเขามา
ก็เลยถล่มรถตู้ว่าเป็นสิ่งที่บ่ดีเป็นสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยน
ทั้งที่จริงรถตู้ตอนแรกคือพระเอก
เพราะว่าความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาล
ระบบขนส่งมวลชน รัฐบาลบ่สามารถแก้ปัญหาให้คนกรุงเทพได้

ก็เลยเกิดภูมิปัญญาชาวบ้านว่าเอารถตู้มาแล่นรับส่ง
แข่งให้การบริการ ผู้ใดสิให้การบริการดีกว่าระหว่างเอกชนกับรัฐบาล
ก็ปรากฏว่ารถตู้ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลเลย
เพราะว่าขึ้นจากต้นทางไปส่งปลายทาง
แล้วเก็บค่าโดยสารถูก เมื่อก่อนเก็บแค่ สิบ บาท
ก็แข่งกันแอร์ก็เย็น จอดรับจากจุดรับส่งต้นทาง อ่า
ก็ไปส่งปลายทางกระจบก็วิ่งรับจากปลายทางกลับมาส่งต้นทาง
อันนี้ไม่แย้งเพราะว่าก็จริงไม่ว่าจะเป็นขอสมก

ขอสมกหรือว่าร่วมขอสมกก็แล้วแต่
มันยังมีบางพื้นที่ที่รถตู้เข้าไปแก้ปัญหาได้
ว่ามันไม่มีพื้นที่จากจุดนี้ต่อจุดนี้ที่ผู้โดยสารต้องการใช้
ซึ่งรถตู้เข้าไปเติมเต็มพูดง่ายเติมเต็ม
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรากลับมาพูดถึงที่คุณเกรียงไกรบอกว่า
มันเป็นปลายเหตุหรือเปล่าที่เราจะมองจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถตู้
แล้วก็มาแก้ไขด้วยวิธีแบบเร่งรัดแบบนี้นะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนตอนสมัยที่พี่เกรงไกรเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของวินรถตู้
ซีคอนปากน้ำที่ว่านี้เนี่ย ปัญหามันก็มีแบบนี้ไหม?
บ่มีอะครับ ตอนนั้นมันยังยังบ่ได้ติดแก๊ส
คืออย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะว่าเป็นพระเอก

สังคมมันต้องกลับมาคิดเด้กลับมาคิดว่า
ในสังคมของคนดีอะ มันต้องมีคนบ่ดีอยู่นำ
มันเป็นไปบ่ได้เพราะฉะนั้นอันสิ่งใดที่มันบ่ดี
ที่ที่ไปบอกว่าสิไปแก้ปัญหาสามเดือนต้องแก้ให้จบ

คือทุกอย่างของรถตู้ผิดไม่ใช่นะคะแต่เนื่องจากสถิติที่

แล้วครั้งมันใหญ่ขึ้นเรื่อยเนี่ยนะคะแล้วมันเกิดปัญหาหลายรูปแบบ
ทีนี้เขาก็เลยมากระจุกอยู่ตรงที่ว่าในเมื่อได้รับความนิยมคนคนนั่งเยอะนะคะได้รับความนิยมมากแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วสูญเสียแต่ละครั้งก็มากเนี่ยนะคะมันเลยทำให้เขาคิดว่าเอ้ยรถตู้เนี่ยต้องรีบแก้แล้วอะ ครับ

ผมยังมองว่ารถตู้นี่นะถ้าถ้าสิเอาสถิติมาแบบนั้นนะ
ผมย้อนกลับไปถ้าเมื่อมันเป็นปัญหาระดับประเทศ

เฮาต้องหาเหตุว่ามันเอาความรู้สึก

ถ้าไปแก้ทั้งสันรถตู้บ่ได้รับความเป็นธรรมเลย

คุณเกรงไกรสามเดือน

เพื่อรองรับเทศกาลสงกรานเนี่ยนะคะ
เอาสามเดือนคุณเกรงไกรแก้ยังไงรถตู้

แต่ญาติพี่น้องก็คงจะยังทำอยู่นะเพื่อนฝูงในวงการ

นี่นี่ผมผมว่าเป็นนายกคำถามนี้ต้องไปถามนายกเด้

ผมไม่ต้องไปไม่ต้องคำถามที่ผมที่ผมตอบไปไม่ต้องไปคิดหลายนะ อ่า
เป็นคำถามที่ผู้บริหารระดับผู้บริหารระดับสูงของประเทศไทยเนี่ย
ต้องคิดเด้บ่เป็นใส่อารมณ์ในการแก้ปัญหา

มันต้องไปเบื้องต้นเหตุว่าต้นเหตุเนี่ยที่รถสมัยก่อน
รถที่ผมแลนอยู่เนี่ยมันใช้ระบบน้ำมันครับ

ปัญหาเกิดขึ้นทันทีเกิดอุบัติเหตุก็ระเบิด

รถตู้เนี่ยวิศวกรของต่างประเทศเขาคิดมาดีคักแล้ว

ที่จดทะเบียนรถตู้เขาไปที่รับเงิน

คุณได้เฮ็ดเอียงเขาแน่บ่คุณได้ให้เอียงเขาแน่บ่

พัฒนาศักยภาพบ่คุณเก็บเอาแต่เงินเขา
แต่ละเดือนต้องจ่ายรายเดือนอีกนะ

อ้าวถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าผมเป็นว่าสามเดือนแก้ได้

คนอะเวลาเฮ็ดเวลา
ก็เนื่องจากว่าการแก้ปัญหาเนี่ย

มาเป็นน้ำมัน อ่าต้องมาเป็นน้ำมันคือเก่า

ความสูญเสียได้ ครับมันสิต่างจากกับ
อันนั้นเขามีพร้อม แต่ว่ารถตู้มันคันหน่อยๆเวลาเป็นเอียงมันเป็นแห้ง
ระบบแก๊สเนี่ยต้องบ่มี

ล่ะ อันนี้หมายถึงเร็วสุดเหรอ อ่าเร็วสุดอะ
ท่านคุณต้องคุณคุณสิบ่ได้คุณสิเอาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณกับบ่ได้ดอก
คุณต้องคิดถึงว่าสังคมอะ ทุกคนต้องห่วงชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าของ
ในเมื่อว่าต้นเหตุมันเกิดจากแก๊สระเบิด
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตรงนี้แก้ตรงนี้ไปก่อน
คือลดความสูญเสียอย่างน้อยคือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็คือลดความสูญเสีย

ก็คือแนะนำว่าเอาแบบเร็วเนี่ยก็คือจากแก๊สตอนนี้ที่ติดกันอยู่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำมัน ครับ

กรมการขนส่งทางบก ให้เอียงแก่รถตู้เนี่ย
หรือคุณเอาแต่เงินเขาบ่ แล้วพี่จะเอาอีกอย่างจากเขาคะ
เอ้า เงินที่เก็บไปอย่างน้อยๆมันต้องมาพัฒนาศักยภาพ
ของ คนขับ อบรมคนขับ คุณเคยเห็นบ่โครงการบ่เคยเห็นเลยอืม

คุณเอาเงินเขาไปแล้วคุณเคยเอียง

คือบอมี่หรือมีแล้ว

บ่มีเลยบอก จริงหรือเปล่าพี่ บ่มีเลย

เจ้าหนี้ขนส่งอันที่หนึ่งแล้วคุณได้เงินเขาไป

ถ้าคุณเห็นชีวิตของประชาชนมีค่า

คุณสิแก้อย่างนั้นคุณเสนอคุณสิแก้เอาคุณเอาแต่หน้า

คือพี่เกรียงไกรเนี่ยอยากจะคือ

เอาอย่างนี้นะคะถ้าเอาตามที่พี่พูดคือ
อย่าเอาแต่หน้าทำทำไปให้มันออกมา

หน้าที่ของคุณนอกจากนั้นแล้วคุณต้อง
ต้องไปตรวจสอบระหว่างทาง
คุณต้องตรวจสอบว่ารถตู้คันนี้บรรทุกเกินบ่
จะเอามือไม้

ให้ผู้อื่นมาเฮ็ดบ่ล่ะ เออเออเออเออ
ก็ให้ผู้อื่นมาเฮ็ด ไผเฮ็ดบ่ได้เออ ทำไม่ได้ คนอื่นทำ
คือพี่อยากจะให้หน่วยงานที่ต้องมีหน้าที่ในการกำกับดูแลตรวจสอบ
หรือแม้แต่กระทั่งพัฒนาเนี่ยนะคะ

แม่นเขามีหน้าที่โดยตรงอะเขามีอำนาจมีหน้าที่
หรือว่าต้องเป็นแบบเหมือนกระจายอำนาจคือต้องเป็นจังหวัดไหม?
เขามีตั้งคณะกรรมการจังหวัดด้วยเปล่า?
บ่แมนครับ เอาเอาคันเงินรายเดือน หรือว่าตำรวจ
เอาไปให้เจ้ากรรมการจังหวัดได้คุณขนส่งเอาผู้เดียว

คุณก็ต้องมาเฮ็ดคุณต้องมาตรวจหน้าที่ดิ

เงินค่าป้ายเหลืองรายเดือนน่ะ อ่าผมจำว่าได้แล้วประมาณพันหนึ่งเนี่ยแหละครับต่อเดือน แพงไหมอะพี่
มันเป็นค่าอะไร เอาค่าโอ้ย สิว่าค่านักเลงกับแมนค่าบริการจักบริการ
ค่ารายเดือนต่อภาษีบ่ได้อีกนะ มี ใบเสร็จ มีใบเสร็จ เขาหลวงพร้อม ค่ารายเดือนนี่มีใบเสร็จไหม อะ อ๋อมีใบเสร็จอ๋ออ๋ออ้าว เพียงแต่ว่าทำให้คุ้มเงินใช่ไหม
ส่วย เอาต้องจ่าย เอ้า มีผู้ใดบ่จ่าย ตรงๆอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยต้อง จ่ายผมจ่ายจ่ายทุกสนพร้อม อ้าวบ่จ่ายนี่ อา อ๋ อ
หนัก ใบสั่งปรับสี่ร้อย ถ้าจ่ายนี่ปรับร้อยเดียว อ่า อ่า
ถ้าบ่ใจหนัก นี่ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ใช่ไหม
ฉันไม่ต้องตื่นเต้นใช่ไหมคะ มีสูมือมีมีมีอยู่แล้ว
ครับ มันบ่ต้องไปตื่นเต้นมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใน
สังคมแต่ว่าถามว่าตำรวจมือสักครู่

ก็เพียงแต่คุณบังคับใส่กฎหมาย

สองปีนี้ยังมีอยู่ไหมยังต้องจ่ายกันอยู่ไหม
มีตลอดล่ะครับ โอ้แต่ไม่คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าหาว่าแบบว่าเอาจับมาชนกันนะคะ แต่ว่า
คือในช่วงนี้เขาก็มีคณะกรรมการของคสชที่จัดระเบียบรถตู้สาธารณะนะ บ่บ่มีบ่ได้ ยังต้องจะ
ก็ยังต้องมีจ่ายกันอยู่เหรอ เอาเอาเท่านี้ก่อนเนาะเอา เท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ ก่อนขอขอพักก่อนเนาะ ที่พูดมาทั้งหมดบอยานเนาะ เออเดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาถามต่อค่ะ โอ้แน่นอนที่สุดเลย ครับ ได้ครับครับ เออเอามันเป็นข้อเท็จจริง
ที่บอกว่ากลางปีนี้เนี่ยต้องเริ่มเห็นแล้วการใช้รถมินิบัสแทนรถตู้สาธารณะเดี๋ยวมาถามได้ไหมเร่งหน่อยสักครู่ค่ะ

ชนก็ควรจะรับรู้ด้วยในมุมของคนที่ทำวินในมุมของคนที่วิ่งรถตู้ใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเรื่องของแก๊ส
น่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะคะน่าจะช่วยได้
อย่างน้อยเกิดอุบัติเหตุจะลดความสูญเสียในมุมของคุณเกรงไกรนะคะ
กรมการขนส่งทางบกแม่งานเลยเนี่ยนะคะ
ต้องทำมากกว่าที่ทำผ่านมา คาดหวังมากกว่านี้นะ
คือไม่รู้จะตั้งเป็นหัวข้อได้หรือเปล่านะ เรื่องเรื่องเงิน
เรื่องเงินที่ไม่มีใบเสร็จเนี่ยนะคะ มันมีผล ครับ
มันมันมีผลอีกอย่างหนึ่งแหละครับนับ
ปัจจุบันเนี่ยเกิดเกิดกรณี
รอบๆปริมณฑล ทั้งแสมดำทั้ง สมุทรสาครสมุทรปราการทั้งนั้นก็ดี
เป็นรถตู้เนี่ยเป็นเหยื่อของของกลุ่มคนมีสี

หรือซื้อมาบ่ไปซื้อมาใส่ส่วนตัวเด้

ก็เป็นช่องทางทำมาหากินของ
อืมอืม ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้คำว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ว่าศรีกากีเดี๋ยวมันจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือจริงๆใส่ข้อหาใส่รถ จับเขาใส่รถ ผิดประเภท
แล้วผิดจริงไหมล่ะ อะถามว่าผิดจริง
จากเป็นคือต้องไปจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองแม่นบ่ครับ อ่า
รถอยู่ในหมู่บ้านที่สิส่งมาส่งพี่ส่งน้องเวลามาทำการทำงาน
จริงๆนะถามว่าคุณจับกรณีเนี่ย
สังคมได้หยังสังคมไม่ได้หยังแต่ว่าคุณได้เงิน อืม
คุณคุณได้ความสะใจซึ่งจริงๆอะมันมันบ่ถูกต้อง
อ่ากรณีออกรถตู้ออกมา เขาก็ออกมาก็ก็วิ่งกันทำมาหากิน
บางที่มันบ่มีเส้นทาง เอาออกจากกาฬสินธุ์ อืม
ไปแลนส่งคนอยู่สมุทรสาครสมุทรสงคราม อืม
ถูกจับใส่รถผิดประเภท แล้วทำไมไม่ทำให้มันถูกซะล่ะคะ
เอ้ารัฐบาลเขาบ่ให้ถ้าให้เขาก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะต้องจ่ายเงินให้เขาไง
ดิฉันเห็นภาพแต่ขอบวกเข้าไปได้ไหม
เอาปัจจุบันเลยเนี่ยนะคะคือถ้าตามข่าวที่ออกมานะคะ

ซึ่งเป็นแผนอยู่แล้วของทางกรมขนส่งนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยน
ใช้รถมินิบัสแทนรถตู้โดยสารสาธารณะเอาแค่นี้ก่อน
พี่ต้องรู้ข่าวนี้อยู่แล้ว ประเทศไทยวุ่นวายเลย
สิเอากลุ่มที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับรถตู้ไปไว้ไส
ธุรกิจเกี่ยวกับรถตู้ มันสิกระทบถึงบริษัทผลิตรถเลย
ถ้าซื้อรถมาแล้วมาใส่บริการบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้
เดี๋ยวเอางี้เอาคนในวงการก่อนคุณเกรงไกรคะ
คุณเกรียงไกรรู้ข่าวนี้ไหม รู้อยู่แล้วเหรอ รู้ครับ ครับ
รู้มานานแล้ว ก็รู้พ่อๆกับคุณจอมขวัญนะครับ
ไม่คือดิฉันแค่อยากจะทราบว่าถ้าเอาตามแผนเดิมคือปีหกสองใช่ไหมคะ
ก็บวกไปอีกประมาณสักสองสามปีเนี่ยนะคะ
คือรู้อยู่แล้วไหมว่าต้องเตรียมในการเปลี่ยน อ่ารู้อยู่แต่ว่ามันมันเป็นไปบ่ได้
อย่าอย่าเว้าในสิ่งที่มันเป็นไปบ่ได้ จริงๆเนี่ยรถมินิบัส อ่า
หรือไมโครบัสที่สิเอามาเนี่ย มันบ่สามารถคล่องตัวขึ้นรถตู้
อีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของกิจการได้เดี๋ยวก็เปิดสัมปทาน
พอเปิดสัมปทานเสร็จไอ้พวกพวกเจ้าของรถตู้สิไปใส่ไปนี่
บ่มีปัญญาซื้อไอ้แค่รถตู้คันละล้านกว่าบาทเนี่ย
ก็ยังผ่อนยังแทบเป็นแทบตาย แล้วสิเปิดโอกาสเอามินิบัสเข้ามาจั่งซั้นนี่
ผมถามว่าสิเอาคนกลุ่มนี้ไปไว้ไสคุณแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วคนกลุ่มนี้ล่ะ
คือมันทำไม่ได้ใช่ไหมคะที่คนจะเป็นผู้ประกอบการรถตู้
แล้วแค่เปลี่ยนจากรถตู้ไปเป็นรถมินิบัสมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เอาดิฉันจะถามว่าความหมายเนี่ย
แนวคิดแนวทางที่ออกมาเนี่ยความหมายคือว่า
คือเปลี่ยนผู้ให้บริการเลยเหรอ แน่นอนที่สุดเลยครับ
เปลี่ยนให้บริการขนาดรถแค่ล้านกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ ยังบ่มีปัญญาสิส่งอยู่ ต้องเฮ็ดรอบจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
แม่นบ่ นี่เอารถมินิบัสมาคันละอีกจักล้านละบัดนี้
คันละอีกจักล้าน อ้าวเดี๋ยวถ้าคุณไกรตอบดิฉันแบบนี้ดิฉันก็
ฉันก็สงสัยกลับได้นะคะว่าที่คุณเกรียงไกรค้าน

ไม่ได้คิดถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนไม่ได้คิดถึงผู้โดยสารใช่ไหม
ถ้าที่ฉันตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแบบนี้ล่ะ
ถ้าตั้งข้อสงสัยผมว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนครับ
เกิดจากแก๊ส ก็เอามาติดน้ำมันคือเก่าที่ เจ้าที่
ขนส่งสิรับเงินเขาไป รายเดือนเขาอะไปใส่ อ่า
คือบ่พัฒนาศักยภาพต้องเอาเงินส่วนที่ตรงนั้นน่ะ
ว่าพอเกิดปัญหาตรงนี้แล้วคุณจะเอารถมินิบัสมาแก้ปัญหา
มันบ่แม่นสิเอาคนกลุ่มนี้ไปไว้ไส คือเพราะฉะนั้นถ้าในมุม
ของคุณเกรงไกรก็คือกำลังจะบอกว่าการที่จะใช้มินิบัสวิ่งแทน
ไม่ใช่เจ้าเดิมผู้ประกอบการรายเดิมแค่เปลี่ยนรถวิ่งไม่ใช่
รายใหม่เลย ฮะ โอ้ที่เป็นนายทุนไปเลย เคยได้ยินบอลนายทุนคนคนหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโคราชเป็นเจ้าของสายรถทัวร์ ที่ใหญ่ที่สุดในโคราช นี่คุณเกรียงไกรถ้าคุณเกรียงไกรพูดขนาดนี้พูดชื่อเขาเลยก็ได้ อ้าวเขาก็ประกาศคือเจ๊เกียวแกบอกแกกระพร้อมอยู่แล้วเออ ไม่แต่เขาก็แหมเขาไม่ให้ผูกขาดแบบนั้นหรอกค่ะ เอาอุ้ยแล้วจะให้ใครมาผูก อาจจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
การเกิดรถตู้ขึ้นมาเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน

ท่านแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วปัญหาตรงนี้ล่ะ

ยังไงก็ไม่สามารถเหมือนกับเขยิบขึ้นมาให้ใช้รถมินิบัสแทนได้เลยเหรอ?
ลำบากหนึ่งตกใจค่ารายเดือนของสมก.

เอื้อประโยชน์เอกชน อาจจะบางกลุ่ม บางราย แมนครับ ครับ ครับ
คนรอบๆข้างนี่ละเป่าหูแล้วเดี๋ยวนี้ สีมาแล้วเดี๋ยวนี้ ป้อนข้อมูลมาแล้ว
เดี๋ยวแวดมาที่จริงแล้วมันต้องมันต้องเอาคนที่ประกอบกิจการรถตู้
เอาไปบอกให้ฟังอย่าฟังแต่คนอย่าฟังแต่ด้านเดียว มันต้องฟังด้านนี้น้ำเน่ ค่ะ
แต่แต่นี่นอกเหนือจากที่ตามแผนเดิมคือหกสองนะพี่แต่ว่าล่าสุดนี้อาจจะต้องมี
แผนที่เร็วกว่าเดิมคือเอาแผนนี้ดึงมาให้เร็วกว่าเดิมปีนี้อาจจะต้องเริ่มเห็นแล้วไหม
อ่านข่าวนี้ยัง ได้ยินข่าว หรือยัง เป็นไปบ่ได้ ผมใส่คำว่าเป็นไปบ่ได้
อะเดี๋ยวเป็นไปไม่ได้ได้ยัง ไงเ พราะว่าหลายๆเรื่องตอนนี้ในประเทศเรา เป็นไป ไม่ได้
มันเร็วมากนะ มันเร็วเป็นบางเรื่องเฮ็ดได้เป็นบางเรื่องแต่บางเรื่องเนี่ย
มันกระทบกับกับคืออย่าอย่าลืมว่ากฎหมายมีมีบังคับให้บังคับใช้
แต่ว่าบ่แม่นบ่เป็นว่ามีกฎหมายไว้กดขี่ข่มเหงคนเด้
ทาง ผมบอกเลยรถตู้บ่ปล่อยกัน อ่าแล้วถ้ามีถ้ามีบางบางเจ้าเขาพร้อมล่ะ
บางเจ้าพร้อมบ่พร้อมเนี่ยสิเป็นพวกในทุน ถ้าเป็นปกติธรรมดาบ่มีทาง
เหลือเวลาช่วงสุดท้าย นายกเนี่ย
อำนาจมากทีเดียวนะคะในยุคนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้อย่างน้อยเนี่ย

แล้วแต่แต่แนวคิดที่ท่านให้สัมภาษณ์ไว้ที่เราดูกันต้นรายการเนี่ย

ยังบังเอิญกลุ่มรถตู้เขาไปเว้าให้ฟังได้ข้อมูลข้อมูลด้านนั้นมาป้อนป้อนด้านนั้นมา
ต้องคิดต้องพิจารณาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น พิจารณาจากข้อเท็จจริง
ให้หนึ่งนาทีสุดท้ายจบรายการ ถ้านายกนั่งอยู่

ตายแล้วที่พูดมาทั้งรายการนี้รวมด้วย
ขอหนึ่งนาทีสมมุตินายกนั่งอยู่ จะพูดอะไรกับนายก
เรื่องนี้ นาทีเดียวนะเอาให้จบนะเริ่มค่ะ เอ่อ
ถ้าท่านแก้ปัญหาเนี่ยท่านต้องแก้ปัญหาทั้งสองฝ่าย
ท่านจะแก้ปัญหาให้ฝ่ายหนึ่งท่านท่านมีอำนาจอยู่แล้ว
ท่านสามารถเอาอำนาจกระจายไปทั้งสองฝ่ายได้
เพราะฉะนั้นทั้งนี้ก็บ่ได้เสียหมดทั้งนั้นก็บ่ได้หมด
แต่ว่าถ้าท่านที่แก้ปัญหาโดยใช้อำนาจแบบนั้น
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังสิมีความวุ่นวาย
ใช้กฎหมายบ่เท่าเทียม ท่านมีอำนาจท่านใช้ได้
แต่ว่าถ้าสิสั้นใส่กรณีจังซี่ใส่บ่ได้
วันนี้ขอบคุณมากค่ะนี่บินมาหาเราเลยนะคะ
เรารบกวนแบบบินมาหาเลยถ้ามีอีกถ้าเขาอยากให้รถตู้พูด
สงสัยรบกวนคุณเกรียงไกรอีกนะ วันนี้ ขอบคุณพี่เกรียงไกรค่ะ ขอบคุณค่ะ อืมครับได้ครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับ

สะท้อนอาจจะพูดได้หลายมุมแทนรถตู้ด้วยกันนะคะ
แล้วก็อีกหลายมุมที่อาจจะเป็นข้อสงสัยว่ามันมีมุมไหนที่เราต้องคำนึงอีกไหม
แต่คุณผู้ชมคะก่อนถึงสงการเราอาจจะต้องเห็นว่า

ส่วนทำได้จริงไม่จริงทำได้แค่ไหน
รอดูวันนี้สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรอย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะกดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe